ผมโหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
กั้นเสียที่ไหนค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ทิศตะวันออกทิศตะวันตก

บุกมาแล้ว
อบตมหาสนุก
คารวาลแห่งความสนุกในสัปดาห์นี้
เรายกขบวนมายังดินแดนที่ได้ชื่อว่า
เป็นเมืองแห่งคนงามกันล่ะครับ
เพราะไม่ว่าจะมองไปทางไหนเนี่ย
ก็ล้วนแล้วแต่งามตาจริงล่ะ
ทั้งสาวเล็กสาวน้อยสาวใหญ่หรือแม้แต่
คนเคยสาวก็ยังงามเลยล่ะครับ
เพราะที่นี่คืออำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
แต่ภายใต้ความงามของคนที่นี่เนี่ย
เชื่อหรือไม่ครับว่ายังซุกซ่อนเรื่องราวอันงดงามอีกมากมาย
ที่รอให้เราได้สัมผัสและค้นหา
ซึ่งจะพิเศษและสนุกสนานขนาดไหนเนี่ย
ต้องตามพี่ลิงไปดูกันครับ
สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทย
จูงมือบุตรฉุดมือหลานกำมือแฟน
ควงแขนแม่ยายมุ่งหน้าสู่
พื้นที่แห่งความครื้นเครงทางไทยรัฐทีวี
กับรายการอบตมหาสนุก

ที่จะไปเสิร์ฟความคื้นเครงกันถึง
หน้าอบตพัฒนาตำบลของเรา

ที่รายการนำมามอบให้ท่านนะครับ

ว่าต้องเล่นเกมให้ชนะนะครับ

เกี่ยวกับวิถีชีวิตในตำบลของเรา

และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อบตบ้านม่ว
ผมมากับขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับอันนี้เป็นขบวนแห่นาค
นะนี่คือประเพณีนาคของมอญเขานะครับและยืนอยู่ข้างๆผมนะครับ
ตะคริวจะกินอยู่แล้วนะฮะ ท่านนายกบัญญวัฒน์บุญเจริญ
สวัสดีครับท่านนายก ละอาอะไรครับผม ครับเมืองเรา
อ่าแปลเป็นว่าสวัสดีครับ ครับ อ๋อสวัสดีครับ อ๋อ
แล้วถ้าขอยืมตังค์หน่อย ไม่มี

เอาเดี๋ยวผม ข้องใจมากเดินอยู่ในขบวนมาที่นี่นะครับคุณผู้ชม
ผมคิดว่าคุณผู้ชมก็ต้องสงสัยนะฮะ

เออทำไมเขาต้องแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรถึงขนาดนี้นี่

นี่นาคนี่ไม่เหมือนนาคปกติเลยนะ
แต่งตัวนะครับเหมือนชาวบ้าน

มีความเชื่อว่า ก่อนบวชนะครับ
ก็ต้องแต่งตัวให้สวยสดงดงาม
บางบางคนบวชไม่สึกบวชนานอย่างเงี้ย
คือบางคนบวชแล้วซึ้งในรถพระธรรม

ก็ครั้งนี้คือครั้งสุดท้ายที่แต่งตัวเยอะๆสุดๆ

แหมช่างงดงามแปลกตาน่าชมจริงนะครับ
ว่าแต่นอกจากขบวนแห่สวยงามแบบนี้แล้วเนี่ย
ยังมีอะไรสวยงามมาอวดกันอีกไหมล่ะครับ
มาถึงราชบุรีนะครับ บ้านโป่งนะครับ
เขาบอกว่าคนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่ง
คนงามก็ต้องเจอกันสักหน่อยนะครับ บ้านม่วงของเรา
ดูสิว่าจะมีคนงามขนาดไหนพร้อมแล้วเชิญ
เมื่อมีคนสวยมาแล้วนะครับผม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณสมจิตจงจอหอ
มาเลย เฮ้ยเดี๋ยว อยู่นี่

คุณต้องออกมาทีหลังทำไมคุณมาตอนไหนครับผม

สวยทุกคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวยทุกคน

โดยเฉพาะนี่ผิวพม่าในตาแหก
ตาแขก แขก เออตาเขาแหกๆออก ครับผม
ศิลปะวัฒนธรรมของชุมชนชาวมอญ
จะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
ชุมชนชาวมอนแห่งลุ่มน้ำแม่กลองที่บ้านม่วงแห่งนี้
ถือได้ว่าเป็นชุมชนเก่าแก่ที่สุดชุมชนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ
เพราะมีอายุกว่าสามร้อยห้าสิบปีมาแล้ว
โดยอยู่รวมกันทั้งหมด แปด หมู่บ้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือน
และมีประชากรประมาณ สามพันแปดร้อย คน
ซึ่งถึงแม้จะเป็นชุมชนเล็กแต่ทุกตารางนิ้วของพื้นที่นี้เนี่ย
ก็ยังคงกลิ่นอายในความเป็นหม่อน
เมื่อครั้งในอดีตได้อย่างเหนียวแน่นเชียวล่ะครับ
ทั้งในเรื่องของสถาปัตยกรรมตามวัดวาอาราม

ซึ่งเป็นตัวแทนของเมืองหงสาวดีเมื่อครั้งในอดีต
อันเป็นเอกลักษณ์สำคัญของชาวมอน
และที่สำคัญครับใจกลางชุมชนแห่งนี้เนี่ย
ยังเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านชาวมอนแห่งแรกของประเทศอีกด้วยนะ
พิพิธภัณฑ์เริ่มตั้งแต่ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก
ก็รวมวัตถุต่างๆของชุมชน เพื่อจะได้มาเก็บให้ลูกหลาน
จะได้รู้ วัฒนธรรมของตัวเองมีอะไร แล้วจงรักษาเอกลักษณ์ประเพณีวัฒนธรรมของตนให้ดีที่สุดเท่าที่ ให้ดีได้
มาถึงเรื่องของความสนุกสนานอย่างการละเล่นพื้นบ้านกันบ้างครับ
ภาพความสนุกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกกันว่าสบ้ามอนนั่นเองล่ะ
เป็นการละเล่นที่ต้องใช้ทักษะด้านความแม่นยำเป็นอย่างสูงเลยล่ะครับ
นี่ไงเป็นยังไงล่ะแม่นจริงๆเชียวนะพ่อคุณ
แต่นอกจากการละเล่นที่สร้างเสียงหัวเราะแล้วเนี่ย
ที่นี่ยังมีการละเล่นที่มาพร้อมกับความเชื่อด้วยครับ
นั่นก็คือการรำผีกระด้งนั่นเองล่ะ
เป็นการละเล่นที่มีการอัญเชิญบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ย
มาประทับร่างเพื่อร่วมร้องรำทำเพลงสนุกสนานไปกับลูกหลาน
โดยจะมีกระด้งและข้าวสารเป็นอุปกรณ์ในการละเล่นนั่นเองล่ะครับ
เสมือนเป็นการจำลองวิถีชีวิตหลังฤดูการเก็บเกี่ยว
ซึ่งถือว่าหาชมที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคุณผู้ชม
จากลานกลางแจ้งเนี่ยก็ถึงเวลาที่เราจะเข้าครัวกันบ้างครับ
เพราะวัฒนธรรมการกินของชาวมอนที่นี่
ก็ถือว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวหลายด้านเลยล่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวอาหารวัตถุดิบหรือแม้กระทั่งตัวรสชาติ
ยิ่งโดยเฉพาะเมนูเด็ดแกงใบมะรุมถั่วเขียวเฮ้ย
เมนูรสเด็ดประจำถิ่นที่มาแล้วจะต้องลองลิ้มชิมรสกันแทบทุกราย
แถมยังได้คุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนแน่นอนครับ ซึ่งนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ
เพราะมนต์เสน่ห์ของชุมชนชาวมอนที่นี่เนี่ยยังมีเรื่องราวดีอีกมากมาย
ที่เชื่อแน่ว่าใครหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้มาก่อนอย่างแน่นอนครับ
เพราะที่นี่คือ อบตบ้านม่วงเฮ้
นั่นรู้เรื่องราวกันไปพอสมควรนะครับมาเห็นหน้าตาของจริงกันตรงนี้ดีกว่า

อันนี้คือแกงมะรุมที่ บอก เราเห็นใน วี ที อาร์ แกง มะรุมครับ

รสชาติจะบอกมันเปรี้ยวเหมือนกับแกงส้ม

อันนี้ก็คือน้ำปลาพริกนะครับผม

ไม่ใช่เหรอฮะ อะไรครับ เขาเรียกน้ำปลายำ น้ำปลายำ
น้ำปลายำกับยำน้ำปลานี่คนละยำไหม

คนละยำ อ๋ คนละอย่างกัน อ๋อ
คล้ายน้ำยำที่เราเอาไปยำเหมือนยำปลา เอ ยำปลากรอบ

นี่แต่งกายสวยงามเลย นี่แต่ง กายแบบมอญเลยใช่ไหมครับ? อันนี้คือ

ร้อยค่ะ อุ้ยถูกจังอะ
ทุกบ้านจะต้องทอใช้กันเองอะค่ะ

หรือว่าจะเป็นผู้สูงอายุก็จะใส่อันนี้ไปวัดกันนะคะ

อันนี้คือ ลูกปัดครอบผม
ลูกปัดครอบผมแบบที่หนูใส่อยู่ตรงนี้

อันนี้แต่เป็นสีทอง
แต่ของอันนี้เป็นสีเงิน
อันนี้อันนี้ชื่ออะไรท่านนายกเขาเรียกชื่ออะไรฮะ

ท่านนายกพูดเป็นนักเลงเลย

ชนพื้นบ้านที่นี่ ชนชาวมอญเนี่ยมีผ้า เยอะมาก ครับครับ

ก็มอนซ่อนผ้าไงก็มอนซ่อนผ้าไง

กะว่าจะไม่มีใครกล้าเล่นแล้วเชียวนะ
ว่าแต่ชาวมอนบ้านม่วงเนี่ย
เขามีอะไรมาโชว์
มีอะไรมาโชว์เราหน่อยไหมมีไหม มี
ร้องเพลงภาษามอญโชว์
ร้องเพลงเป็นภาษามอญเลยอ้าวงั้นอยากชมแล้วล่ะครับ ครับครับ
มอดการรอดบอลแต่จะมีแม่บาเยอะเกินจะมอดมีละปากว่า
นคนมีจันมีอาชอดมีเอ้ยไปเยี่ยมกระโรนจะรู้จ้าเจ้าคราสงกรานต์
คุ้นหูกันไหมล่ะครับ
นี่แหละคือเพลงคุณลำไย
เพลงลูกทุ่งที่ฮิตติดหู
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจำได้

ถูกเรียบเรียงใส่เสียงร้องให้เป็นภาษามอน
มันช่างสร้างสรรค์บันเทิงใจเสียจริง

อยากให้คุณพ่อสอนภาษามอญผมบ้างได้ไหม

ถ้าบอกว่าผมรักคุณ

ตัวอัวอัวชันเปย

เอออ๋อนี่คือฉันรักคุณ
แล้วอบตขอปรุง

งั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ
เราจะกลับมากับอบตกุรณปรง
อบตมหา
สวัสดีครับ